มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
มีวัยรุ่นคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาก็ขับรถซิ่งมาครับ
สายไปสายมาแล้วก็ไปชนกับผนังของโรงเรียนพัง
แต่เขาอ้างว่าถนนมันลื่นนะครับ

เป็นสภาพของรถกระบะคันหนึ่งที่พุ่งชน
กำแพงของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งพาณิชย์อุทิศ
ถนนราชบำรุงเทศบาลเมืองสองพี่น้อง
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

สภาพด้านหน้าก็พังยับเยินอย่างที่เห็น

ตำรวจก็สอบปากคำนายวรากรขาดีผู้ขับขี่
โอ้โหพอไปเจอยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ

เมาแอมาเลยคุณผู้ชมเมาสุรามานะ
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ไปดื่มกับเพื่อนมาแหละนะฮะ
พอดื่มกินเมาได้ที่ก็ขับรถด้วยความเร็วจะกลับบ้าน
พอถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าอ้าวโค้งมันถนนมันลื่น
มันก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนโรงเรียนนะฮะ

แต่ว่าทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามคนเห็นเหตุการณ์เป็นเจ้าของร้านข้าวต้ม
คือคุณเต้เขาบอกว่าไอ้รถกระบาดคันนี้
ขับมาด้วยความเร็วสูงเลยขับสายไปสายมา
ตั้งแต่ทางลงสะพานเทศบาลเมืองสองพี่น้องมุ่งหน้าไปทางสี่แยกหอนาฬิกา
คนขับก็ผ่านหน้าร้านข้าวต้มไป
เกือบชนท้ายรถบัสของนักท่องเที่ยวเขาจอดซื้อของริมทางเหมือนกัน
จากนั้นไม่นานแป๊บเดียวได้ยินเสียงดังสนั่นนะฮะ

เมาสุราครับขับรถแหกโค้งไปชนกำแพงของโรงเรียนเรียบร้อยอย่างที่เห็น
ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนค่าเสียหายก็ต้องไปตกลงกับโรงเรียนตามขั้นตอนต่อไป
เพราะว่าก็ต้องไปซ่อมกำแพงให้เขาด้วยนะฮะ